สิงห์บุรี
เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่ามันมีกระบวนการทำ

แล้วก็ตอนนี้ได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคนนี้

แต่ตอนนี้พัฒนาไปไกลจนเป็นจราเข้ทุบที่

อยากจะรู้แล้วว่าที่ร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
พี่ครับรู้จักไหมครับว่าวัชรินหมูทุบอยู่ที่ไหนครับ?

วัดปงพุทราเลยไปหน่อยนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
ขึ้นชื่อว่าวัชรินหมูทุบสิงห์บุรี

แต่เดี๋ยวนี้ทำเนื้อจราเข้ทุบกันเลยทีเดียว
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
วันนี้จึงพาคุณผู้ชมตามไปดูทุกขั้นตอนการทำ

ผู้ริเริ่มของแปลกใหม่ที่สุด
และยังมีเนื้อจราเข้ทุบที่เดียวในประเทศไทยอีกด้วย
เพราะว่า เนื้อจราเข้ทุบเป็นสัตว์ ป่าคุ้มครอง
ฉะนั้นใครที่จะนำมาผลิตก็ต้องดูเรื่องข้อกฎหมาย
เรื่องอะไรหลายอย่างรวมกับฟาร์มที่เลี้ยง

ฉะนั้นเราก็เป็นเจ้าแรกเลยที่ทำตรงนี้ครับ

การทำเนี่ยมันมีความยากยังไงบ้างครับ
เห็นว่าลองผิดลองถูกมาเยอะมาก
การทำนี้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ

ตัวเนื้อเขาเนี่ยจะไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่น

เราจะวิธีการทำหมูทำเนื้อทำไก่เนี่ย

ขั้นตอนก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าครับผม

ยินดีเปิดเผยทุกขั้นตอนการทำเนื้อจราเข้ทุบให้ได้ชม
ไม่กลัวการลอกเลียนแบบแต่อย่างใด
เพราะบอกเลยว่ามันทำยากมากครับ
ขั้นตอนแรกก็คือแร่เนื้อจราเข้ให้บาง
โดยเนื้อจราเข้ที่ใช้ก็คือส่วนหาง
จากจระเข้อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี เนื้อกำลังนุ่มพอดี ถ้าแก่ไปกว่านั้น รับรองว่าเนื้อเหนียว
เฉลี่ยจะใช้เนื้อจราเข้สดประมาณ สองร้อย กิโลกรัมต่อวัน
สั่งจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานไซเตส
ทั้งจากลบบุรีอายุทยาสมุทรปราการและก็ลำพูน
โดยเนื้อส่วนหางเมื่อนำไปแร่แล้ว

หางจราเข้นั้นถือเป็นส่วนที่ดีที่สุด
ไม่มีพังผืดไม่มีไขมันมีแต่โปรตีนล้วนเลยครับ
หลังจากแร่เสร็จแล้วก็จะนำไปหมักเครื่องเทศ
มีซอสน้ำตาลเกลือสินเทาเอโอดีน
จากสมุทรสาครเท่านั้นเพราะว่าเป็นเกลือคุณภาพดี
ซึมเข้าเนื้อจราเข้ทำให้หอมละมุน
แล้วก็ใช้เครื่องตีให้เข้ากันแบบนี้แหละครับ
ก่อนนำไปแช่ตู้เย็นหมักไว้หนึ่งคืน
หมักแบบนี้ก็จะทำให้เนื้อออกมาแบบนุ่มมากเลยครับ
หลังจากหมักเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดได้เลยครับ
อันนี้คือเนื้อจราเข้ที่เรานำมาตากแดดนะครับ
เพื่อที่จะเตรียมนำไปแปรรูป

โอ้โหก็คือเป็นตู้อบแบบธรรมชาติ

เนื้อมันจะแตกต่างจากเนื้อธรรมดายังไงครับ

มันจะมีความใสนะครับมีความใส
แล้วก็จะมีสีชมพูแดงปนนะครับ
ถ้าเป็นเนื้อหมูเนี่ยมันจะแดงเข้มทั้งแผ่นเลย
แต่ถ้าเนื้อจราเข้จะมีความใสแบบนี้ครับ
อันนี้คือตากอีกหนึ่งวันก็จะใช้ได้แล้ว
ในการจัดสถานที่ตากเนี่ยเราคำนึงถึงอะไรเป็นหลักครับ
หนึ่งความร้อนความสะอาดนะครับสองอย่างเลย
ต้องร้อนด้วยแล้วต้องสะอาดด้วยแล้วก็อากาศต้องถ่ายเท
เพราะว่าถ้าอากาศไม่ถ่ายเทเนี่ยมันจะมีความชื้นแล้วก็เหม็นอับ
ของเรานี่อากาศจะโฟลได้ตลอดครับผม
แล้วก็แมลงอะไรนี่จะเข้าไม่ได้
เมื่อจากเนื้อจราเข้ครบสามวัน

จากนั้นก็รีดด้วยเครื่องมือแบบนี้ครับ

ไม่อย่างนั้นเนื้อจะออกมาไม่สวยงาม
ซึ่งขั้นตอนการรีดนี้สมัยก่อนจะใช้ค้อนทุบเอาครับ
จึงเป็นที่มาของเนื้อทุบนั่นเอง
แต่ปัจจุบันใช้เครื่องสแตนเลสในการรีด
ปลอดภัยจากสารปนเปื้อนของค้อนทุบมากกว่า
เสร็จจากขั้นตอนนี้ก็สามารถนำไปบรรจุภัณฑ์ได้แล้วครับ

ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับเนื้อจราเข้ด้วยนะครับ
ที่พร้อมรับประทานได้เลยก็จะมีหนึ่งจราเข้ทุบ

แล้วก็ห้าจระเข้ผัดพริกหมาล่าซึ่งเป็นน้องใหม่
นะครับแล้วก็หกแหนมซี่โครงอ่อนจระเข้อันนี้สั่งตามออเดอร์ลูกค้า
เนื้อจราเข้ของเราเนี่ยได้ผ่านการตรวจของเซ็นทรัลแล็บ

ว่าของเราเนี่ยมีสารโพแทสเซียม มีจำนวนที่สูงพอสมควร
แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยโรคหัวใจ
ช่วยบำรุงหัวใจด้วย แล้วก็ในเรื่องของผู้ป่วยเบาหวาน
ทำให้ตอนนี้เนี่ยเนื้อจราเข้เนี่ยคนกลุ่มคนรักสุขภาพผู้สูงอายุ

ลูกค้าที่สนใจมากที่สุดจะเป็นชาวจีนแล้วก็ฮ่องกง
ส่วนชาวไทยก็เริ่มรับประทานมากขึ้น

จราเข้ทุบหอมนุ่มรับประทานง่าย
ใครได้ลิ้มลองต้องติดใจแน่ครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้วางอยู่ตรงนี้แล้ว

เขาก็มีกรรมวิธีที่มันง่ายขึ้นแตกต่างกันออกไปนะคะ
แต่ว่าได้คุณภาพแน่นอน
อยากรู้ไหมว่าเนื้อจราเข้มันรูปร่างหน้าตาชัดเป็นยังไง

อันแรกนี้นะคะชวนที่เป็นถุงก่อนดีกว่าคุณผู้ชม
อันนี้เนี่ยก็คือ
เนื้อจราเข้ทุบนุ่ม
อันนี้ก็จะเป็นแบบนุ่มนะคะเหมือนหมูทุบแหละลักษณะนะคล้ายกัน
ส่วนอันนี้ที่เป็นกล่องนี้ก็คือ

จราเข้อบซอสพริกไทยดำ

อบซอสพริกไทยดำ กินได้กินได้ทุกอัน อันนี้กินได้ไหม
ชมมัน ไขมันต่ำโปรตีนสูงแล้วมันสามารถปรับสมดุลในร่างกายบำรุงสุขภาพได้ด้วยสำหรับใครที่ป่วยเป็นหอบหืดหรือว่าภูมิแพ้ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้
เนื้อจระเข้เนี่ยจะสามารถช่วยบรรเทา อาการต่างๆเหล่านี้ได้ดี เจอ แต่ เนื้อจระเข้ไหม รสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นไงคุณ อืม เคี้ยวไปไม่เจอมันเลยมี แต่เนื้อ แต่เนื้อ เนื้อจระเข้งั้นไม่ได้เคี้ยว ลิ้นตัวเองนะอร่อยอร่อยแล้วก็รสชาติดีเหมาะมากกินกับ ข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มก็ได้มัน มัน เหมือนอะไรเหมือนเนื้อไก่ไหม เหมือนหมู
ผมไม่กล้าไปเทียบกับเนื้อไก่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนเนื้อไก่ยังไง
แต่แบบเนื้อจราเข้มันมีความพิเศษของมันอยู่ตรงที่แบบเนื้อมันจะเป็นเนื้อล้วนเลย
มีไขมันน้อยมากเคี้ยวไปนะรสชาติมันจะนุบนับพอดี

เหนียวนิดนึงแต่ว่ามันเคี้ยวไปสักพักเดี๋ยวมันก็จะละลายของมันเอง
คือมันไม่มีกลิ่นเหม็นสาบอะไรต่างที่แบบ
คือบางคนที่ไม่ทานพวกอาหารแปลกเนี่ย
เขาจะกลัวว่ามันจะมีกลิ่นที่มันสาบหรือเปล่ามันจะมีอะไรไหม
เพราะว่าอย่างที่ดูในสกรูปเมื่อสักครู่ของคุณยุธยาตุ้มมีนะ
ก็เอาไปตากแดดถามว่าทำไมต้องตากถึงสามวัน

พอตากแดดแล้วก็เอามาเนี่ยนะครับมาทำเป็นเนื้อจราเข้ทุบแบบนี้เนี่ย
กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ใช้เวลาหลายวันนะพิถีพิถันนะ

อร่อยถามมันอร่อยไหมมันมีความเหนียวนิดนึง
บอกกันแบบตรงเลยว่ามันอาจจะเหนียวนิดนึง
แต่ว่าเคี้ยวไปสักพักเดี๋ยวมันก็จะยุ่ยของมันเอง
ใครสนใจอยากจะทานนะคะก็สามารถไปซื้อหาทานกันได้
เป็นของดีของขึ้นชื่อสิงห์บุรีอีกอย่าง

ตอนนี้นะคะมีจำหน่ายที่สาขาหนึ่ง
เมืองสิงห์บุรีถนนธรรมโชธ
โทรไปเลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ
ใครที่จะสั่งซื้อไปเป็นของฝากในช่วงปีใหม่แบบนี้
ก็สามารถโทรไปสอบถามสั่งจองกันได้
หรือว่าตอนนี้มีขายหลายที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ในกรุงเทพนี่ไปซื้อได้ง่ายเลยนะ
คนกรุงเทพที่ดูอยู่แล้วอยากทาน

ห้างสรรพสินค้าสยามภารกรชั้นจีน

ที่คุณชนะทานเนี่ยจราเข้ผัดพริกสมุนไพรเนี่ยนะคะ
สามร้อยบาทกล่องนี้สามร้อยบาทนะคะ
ถ้าเป็นแบบทุบแบบซองก็สามร้อยบาทนะคะ
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นซอสกระเพรา
อ่า น่าสนใจมาก
อันนี้คือจราเข้อบซอสกะเพรา

ใช่สำหรับใครที่ชอบทานแบบกะเพรากะเพราอะไรอย่างนี้

ครับไอ้ที่ผมทานอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยไอ้
พริกไทยดำเนี่ยผมว่าเหมาะมากที่ทานกับข้าวเหนียวร้อน

เออก็เป็นอีกหนึ่งของดีของขึ้นชื่อนะคะ